หนุ่มรายเดอร์คนหนึ่งอยู่ที่ขอนแก่นเขาทำงานเขาบอกเขาเลิกดึกทุกคืนนะ
เลิกดึกแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งทุกคืน
เมื่อคืนวันที่สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมาขี่จักรยานยนต์ไปนี่ฮะ

เห็นแต่เสื้อขาว อ่านี่นะฮะผู้หญิงใส่เสื้อขาวๆมีแค่ครึ่งตัว มันมืดด้วยแหละ
วักมือเรียกอยู่ริมถนนใกล้เที่ยงคืนรายเดอร์หนุ่มคนนี้บอกว่า
ติดใจสงสัยมากขับรถวนมาดูอีกรอบนึง ไม่เห็นแล้ว เขาก็เลยมั่นใจนะของเขานะ อืม
เขามั่นใจว่าเขาเจอผีนะ หรือเป็นคนมายืนโบกรถ มายืนเรียก
อาจจะเป็นคนที่แบบ คนเร่ร่อน หรือสติไม่สมประกอบหรือเปล่า
คุณจิลพันธ์นะฮะอายุยี่สิบห้าปีเป็นรายเดอร์หนุ่มนะครับ
โพสต์คลิปนี้เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะครับบอกว่าสิบสี่ตุลาคมประมาณห้าทุ่ม
ขี่รถไปส่งอาหารให้ลูกค้าคนสุดท้ายก่อนจะกลับบ้าน
บ้านลูกค้าอยู่ที่บ้านดอนบมตำบลเมืองเก่า ที่จังหวัดขอนแก่นอำเภอเมืองนะฮะ
แล้วต้องขี่รถผ่านหน้าห้างแห่งหนึ่งถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่นกาลสิน
ช่วงที่ขี่ผ่านรอบแรกเห็นเหมือนที่ท่านเห็นนี่แหละนี่
ผู้หญิงใส่ชุดขาวผมยาวแต่เห็นแค่ครึ่งเดียวครึ่งท่อนบน
ยืนอยู่ใกล้กับป้ายทางเข้าห้างกวักมือเรียก ไม่แน่ใจว่าคนหรือผี
ตัดสินใจย้อนรถ ขี่ย้อนกลับมาดูอีกครั้งหนึ่ง
พอขี่กลับมาดูไม่เจอแล้วนะฮะ
ซึ่งคุณจิรพันธ์บอกว่าความจริงช่วงที่ไปย้อนรถ
กลับมาดูเนี่ย ก็ห่างกันแค่ห้านาที ถ้าเป็นคนก็น่าจะยังอยู่
แต่หลายคนบอกเขาใส่กางเกงขายาวสีดำหรือเปล่า
ใช่แต่มันมืดอาจจะแบบไม่มองไม่เห็นท่อนล่างใช่ไหมคะ อ่า
คุณผู้ชมก็แซวพี่อุ๋ยว่าทำไมผีมาเร็วจังคะยังไม่สองทุ่มเลย
เห็นอากาศเย็นๆอากาศดีกลัวจะหลับกันก่อน เลยรีบให้ดูก่อน ค่ะ

ช่วงเวลานั้นผมก็เลย สตันนิดนึงครับผมเลยอัดวิดีโอไว้
พอผมอัดวิดีโอไว้ผู้หญิงที่ยืนตัวนิ่งคนนั้นน่ะ
เขายืนโบกมือให้ผมครับพี่ ก็ประมาณแบบโบกโบกมือแบบนี้

พอผมไปส่งออเดอร์เสร็จประมาณไม่เกินห้านาทีนี่แหละครับ
ผมเลยสงสัย ผมเลยกลับกลับย้อนกลับมาดูว่าจะเห็นผู้หญิงคนนี้อีกไหม
แต่พอกลับมาก็ไม่เจอใครแล้วครับ
คุณจิรพันธ์บอกสตันไปเลยนี่กลางวันจะเป็นตรงนี้นะฮะ
พื้นที่ตรงนี้ถามว่าทำไมถึงคิดว่าจะเป็นผี
อ่านี่มันดื้อนี่ยืนตรงนี้นะจิรพันธ์บอกนี่ยืนอย่างนี้เลยพี่
แล้วมากวักมือโบกเห็นไหม แต่เห็นแต่เสื้อสีขาวข้างบน ค่ะ
คุณจิรพันธ์บอกว่าที่เชื่อว่าต้องเป็นวิญญาณของผู้หญิงแน่เนี่ย
เพราะว่าเมื่อสองปีก่อนตรงจุดตรงนี้เนี่ยมันเคยมีอุบัติเหตุรถชน
แล้วผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกรถชนเนี่ยถูกชนจนตัวขาดสองท่อนนะฮะ
นี่เห็นไหม แล้วนี่เห็นครึ่งท่อนจริงเห็นไหมฮะข้างล่างไม่เห็น
คุณจีรพันธ์บอกว่าตัวเขาเนี่ยเหมือนเป็นคนมีเซนต์ ค่ะ
เห็นวิญญาณเป็นประจำ ใช่ฮะ เพราะว่าอยู่แบบกะดึกด้วย อุ้ยเหรอคะ อ๋อ
เลิกทีนึงก็เที่ยงคืนตีหนึ่ง นี่ล่าสุดเพิ่งเจอเมื่อคืนสิบสี่ตุลาคม ค่ะ
คิดว่าน่าจะมาขอส่วนบุญมั้งครับ ก็คือ ไม่มั่นใจเหมือนกันครับ
ก็ตกใจอยู่เหมือนกัน เจอถี่ไหม ผมก็เจอแบบนี้บ่อยอยู่นะครับ
เวลาไปส่งออเดอร์ตอนกลางคืน ก็เจอบ่อยอยู่แต่ไม่มีเคสที่อัดวิดีโอได้ทันเลยครับ
ถึงจะแบบอัดวิดีโอไว้แต่ก็ ก็ไม่เคยติดวิดีโอมีมีมีเคสนี้แหละครับที่ติดวิดีโอ นี่เอาแล้วแต่ความเชื่อนะฮะแต่ นี่คุณตูนบุญสูงเนินส่งข้อความมาที่เพจ Facebook ไทยรัฐนิวโชว์เราไลฟ์อยู่ ผมก็ถูกผีหลอกครับเมื่อคืนผีแดงเสมอศูนย์ศูนย์ ค่ะ มิวว่าแล้วพี่อุ๋ยต้องอ่านข้อความนี้เหลือไปเห็นพอดีเลย ก็เรา
ไปคิดว่าสาลิกาดงเขาจะเหมือนเมื่อก่อนอย่างนี้เขาเก่งแล้วเนี่ย เราเล่าเรื่องผีริมถนนอยู่ค่ะพี่อุ๋ย เอา ขอผล